ขอไปที่อีสานสักหนึ่งข่าวแล้วกัน
เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องที่นางรองจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่ชาวบ้านเขาเดินกันไปวัดเนี่ย

สมัยก่อนชาวบ้านเขา ร่วมมือร่วมใจบริจาคให้เป็นทางเดินสาธารณะ
เหมือนเป็นสิ่งที่ภาระจำยอมไป
แต่วันดีคืนดีมีการขายให้กับเจ้าของใหม่ไป
เจ้าของใหม่มาล้อมรั้วปิดกั้นทางออกของชาวบ้าน
จากเดิมเดินไปเนี่ยแค่หกสิบเมตรต้องอ้อมเป็นกิโลครึ่ง

เจ้าของที่ได้โปรดเถอะเปิดทางให้หน่อยได้ไหม
แต่เจ้าของที่เขาบอกว่าเขาทำถูกต้องตามกฎหมายคุณผู้ชมนะฮะ
อยากจะให้เราเป็นสื่อกลางตัวกลางในการเจรจากลายเกลี่ย
เชื่อมโยงกันกับเจ้าของที่ที่มาล้อมรั้วปิดทางเข้าออกชุมชนนะ
คือชาวบ้านบอกเรามานะว่าเดิมทีชาวบ้านร่วมการบริจาคเป็นทางออกเมื่อสิบแปดปีก่อน
ทำให้ชุมชนเนี่ยเขาก็เดินเส้นทางนี้เป็นประจำ
แต่ณตอนนี้เจ้าของใหม่เนี่ยก่ออิดปิดเลย
ชาวบ้านลำบากต้องอ้อมไกลแล้วไอ้ทางที่มันอ้อมมันก็เปลี่ยวมันก็ไกลนะฮะ
เดิมทีเนี่ยแค่นี้หกสิบเมตรก็ถึงทางออกแล้ว
สุดท้ายต้องอ้อมนู่นน่ะ ประมาณสักกิโลครึ่งนะครับ
ขณะที่มีคุณป้าคนหนึ่งคุณป้าภัยจิตเขาก็เดือดร้อนอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
ป้าเนี่ยบ้านเขาอยู่ปลายทางที่มันตันพอดีที่มันมีกำแพงมากั้นพอดี
คุณป้าเนี่ยเขาเดินทางไปกราบไหว้สารปู่ตาเป็นประจำเลยนะคุณผู้ชม
แล้วครั้งนี้ก็ไปขอเถอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยโดนบันดาลให้ถนนนี้มันกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้วกัน
ยายจะได้เดินทางสะดวกสบายกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าอยากจะให้เป็นตามที่เจ้าของเดิมเขาตกลงไว้กับชุมชนว่าเนี่ย
จะบริจาคให้ชุมชนเป็นทางออกตั้งแต่นู่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ
คุณยายภัยจิตเขาพูดทั้งน้ำตาเลยหวังว่าเจ้าของที่ใหม่จะจะมีน้ำใจจะเห็นใจแล้วกัน
ซึ่งเจ้าของที่ใหม่เป็นข้าราชการ อยากจะให้เห็นใจคนจนเปิดทางให้หน่อย
ส่วนตัวคิดว่าเจ้าของที่อาจจะรู้ดีตั้งแต่ตกลงซื้อที่ดินแล้วหรือเปล่า
ว่าบริเวณนี้มันเป็นถนนที่ชาวบ้านเขาเอาเป็นที่ทางเข้าออกอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่เราก็ต้องฟังความสองด้านคุณผู้ชมนะถามเจ้าของที่เขาหน่อยละกัน
คุณพิชยานันทวิเชษพงศ์อายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าของที่ดินที่ทำการล้อมรั้วปิดทางเข้าออกเนี่ย
เขาก็ชี้แจงนะฮะว่ารั้วนี้ทำขึ้นมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาว่าที่ดินอันเนี้ยมันเป็นของเขา
ก็เลยเริ่มล้อมรั้วมาทุกอย่างทำตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการ
ไม่ได้ไปเบียดบังเอาที่คนอื่นมาเป็นของตัวอะไรอย่างไรเลยเพราะว่าที่ดินนี้
พ่อของคุณพิชยาเนี่ยซื้อมานานแล้วนะพอตนเนี่ยรับเป็นมรดกมานะฮะก็ให้เจ้าหน้าที่ไปรังวัด
พอรังวัดเสร็จนะฮะก็เขาบอกว่าเขาถูกคุณป้าภัยจิตเนี่ยไปยื่นฟ้อง
เพื่อเปิดให้เป็นทางเข้าออกเป็นพระจำยอมนะแต่สารก็พิพากษาแล้วว่ามันมีทางเข้าออกอื่น
ก็ตนเนี่ยชนะคดีก็เลยล้อมรั้วจนเสร็จนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ยกให้เด็ดขาดเพราะว่าที่ดินมันหายไปตั้งสองเมตร
รวมแล้วเขาบอกว่ามันก็หลายตารางวาเหมือนกันอันนี้เจ้าของที่บอกนะครับทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงคือคุณยุพินก็บอกว่า
อยากจะให้เจ้าของที่นึกถึงเรื่องของคุณธรรมได้ไหม คุณธรรมที่มีกันต่อกับชาวบ้านอะเพราะสมัยก่อนชาวบ้านเขาก็มีสัจจะความจริงใจคือเขายกให้กันเป็นปากเปล่าอะ ไม่ได้มีเอกสารอะไรอย่างเป็นทางการน่ะนะฮะแต่ทำไมถึงไม่ยอมทำตามที่เคยคุยกันไว้ตั้งแต่สมัยก่อนอยากจะวิงวครับ อืมอนขอความเป็นธรรมให้เปิดทางให้กับชาวบ้านได้สัญจรอย่างสะดวกได้ไหมนะครับอะอันนี้เดี๋ยวก็ต้อง ดูกับข้อกฎหมายด้วยเพราะว่าเจ้าของ อ่าค่ะ
เขาก็ดำเนินการทางข้อกฎหมายต่อไปแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเจรจาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วจะหาทางออกอย่างไรอันนี้แค่สารชั้นต้นใช่ไหมถูกต้องถูกต้องนะครับ